เพื่อวิเคราะห์แนวทางการสัญหาผู้อำนวยการ
โดยอดีตประธานสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติ
มองว่าการสัญหาบุคคลมาดำรงตำแหน่งที่ผ่านมา
ยังไม่ตรงกับคุณสมบัติที่กฎหมายกำหนดนะครับ

เคยมีส่วนร่วมในการสัญหาผู้อำนวยการ
ยังขาดคุณสมบัติความเชี่ยวชาญด้านสื่อสารมวลชน
พรบองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะ

กำหนดคุณสมบัติของพอสสท.
ตามมาตรา สามสิบสอง วงเล็บ สาม ไว้ชัดเจน
ว่าต้องมีประสบการณ์ในกิจการวิทยุและโทรทัศน์ก็ตาม

ท่านผู้อำนวยการที่เพิ่งลาออกไปนะครับว่า
คุณสมบัติสำคัญที่สุดก็คือเรื่องความรู้ความเชี่ยวชาญ
เรื่องการสื่อสารมวลชนเนี่ยท่านท่านอาจจะมีไม่ตรง
นี่ก็เป็นคำถามถึงผู้อำนวยการคนถัดไปนะครับว่า
จำเป็นไหมที่ต้องเอาคุณสมบัติข้อนี้เนี่ย
เป็นข้อพิจารณาสำคัญในการ คัดสรรหรือการเลือก
นอกจากการสัญหาพอสถานีคนใหม่แล้วนะครับ
ก็ควรจะมีการทบทวนการสัญหากรรมการนโยบายควบคู่ไปด้วย
เนื่องจากเป็นหัวใจสำคัญของการกำหนดทิศทางสื่อสาธารณะเช่นกัน
อดคล้องกับข้อคิดเห็นของนายอธิกิจแสวงสุขคอลัมนิสต์อิสระ
ควรมีวิสัยทัศน์ของคนข่าวควบคู่กับการเป็นนักบริหารองค์กร คือในการประ

มันยากยิ่งกว่าการบริหารงานสถานีข่าวเอกชนด้วยซ้ำไป
ก็บอกว่าคุณจะทำให้เข้าเป้าของเจ้าของได้ยังไง

กล่าวว่าต้องการให้การสัญหาเป็นไปอย่างโปร่งใส
และพนักงานมีส่วนร่วมในการตรวจสอบได้
เราไม่ได้อยากให้คนที่เข้ามาเนี่ย
อยากให้มีการสัญหาที่เป็นไปอย่างโปร่งใส
แล้วก็ตรวจสอบได้โดยเฉพาะพนักงานของเรา
เราเป็นองค์กรสื่อเราไม่ควรที่จะมีหมกเม็ด
หรือว่ามีกระบวนการที่มันซุกไว้ใต้พรม
ถ้าหากเป็นไปได้กระบวนการในการโชว์วิสัยทัศน์
ควรที่จะให้พนักงานหรือว่าคนภายในองค์กร
ได้รับรู้รับทราบด้วยเพราะว่ามันถือเป็นอนาคตของพวกเราด้วยเหมือนกันค่ะ
องค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ได้มีการเปิดรับสมัครไปช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา
แล้วก็ปิดรับสมัครเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม

แต่ว่าล่าสุดมีรายงานนะครับว่าได้มีการขยายเวลาเปิดรับสมัครไปอีก
เนื่องจากมีจำนวนคนสมัครน้อยกว่าครั้งที่ผ่านมา
โดยจากนี้นะครับคณะกรรมการสัญหาผู้อำนวยการสสท.
จะต้องทำการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครให้ครบถ้วนตามข้อบังคับสสท.
เพื่อเข้าสู่กระบวนการคัดเลือกต่อไป
ซึ่งคาดว่าจะทราบผลการสัญหาภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ